ส่วนเรื่องนี้ข้างหลังก็ถอนหายใจเหมือนกันค่ะ
สุดเฉาอดีตครูดีเด่นรู้ไหมเคยได้รับรางวัลจากกระทรวงนะ
จบมาก็เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
แล้วก็มีความสามารถเรื่องบทกรอนด้านกวีนี่ค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย เขาเรียกกันว่าครูสุนทรภู่อืม

สุนทร ฟู่เป็นฉายาเพราะอะไร จริงๆอะคือครูฟู่เป็นฉายาเหรอ อ๋อ
แต่ว่าเก่ง เรื่องกวีมากเหมือน สุนทร ภู่ไงใช่ อ๋อ แต่งกลอน แบบนี้เออ
ก็เลยเรียกครูสุนทรฟู่
แต่คุณรู้ไหมว่าครูคนนี้ทำอะไรหลอกเหยื่อเป็นร้อยเลยอะ
หลอกเอาตังค์มาแล้วเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปเปย์ให้กับผู้ชาย
เอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปเล่นพนันออนไลน์
นี่ไงมันก็เลยจะจบไม่สวยแบบนี้นี่แหละค่ะ
ที่ตำรวจยืนอยู่เนี่ยนะตำรวจสืบสวนนครบาล
แล้วก็เจ้าหน้าที่ นำหมายสารเข้าไปควบคุมตัวเลย
ครูฟู่ครูวิวัฒน์หรือว่าฉายาสุนทรฟู่นะคะ

ก็จะเป็นคดีที่เกี่ยวเรื่องกับการช่อกงประชาชนเกี่ยวกับเรื่องพรบคอม
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยแหละค่ะ เพราะอะไรล่ะ ตำรวจอะตำรวจสืบสวนนครบาลเนี่ยเขาได้รับเรื่องร้องเรียนมา ว่าครูคนนี้ครูฟู่เนี่ย มีความสามารถจริงๆเป็นครูที่แบบสามารถเก่งด้านกวีด้านกลอน
นะนะไปหลอกผู้เสียหายโดนกันหมดโดนกันทั่วหน้าค่ะทั้งครูทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กนัก
เรียนครูฟู้จะบอกแบบนี้เดี๋ยวจะมีโครงการนะจะพาไปทำกิจกรรมด้านการศึกษา
เดี๋ยวจะมีไปสัมมนานะ สนใจเข้าร่วมโครงการโอนเงินมาคน โอนเงินไปเป็นร้อย อืม อะ
ก็ขนาดครูชื่อดังได้รางวัลเขาก็เชื่อกันใช่ไหม
เท่ากับช่อโกงเท่ากับหลอกลวงอะสิก็ไปสืบอีกนะแล้วก็รู้ว่าครูฟู่เนี่ยอยู่กินกับแฟนหนุ่มแถวๆซอยวัชรพลนำกำลังเข้าไปจับกุมตัวละค่ะเชื่อไหมนี่นี่นี่อันนี้ตอนที่ถ่ายรูปกับแฟนนะ ตอนที่ไปเจอตัวครูฟู่นะร้องไห้เลยอะ ร้องไห้แล้วก็บอกว่าไอ้เงินที่หลอกไม่ว่าจะหลอกครูอ๋ออืม หลอกผู้ปกครองหลอก
มา มาเล่น่ ต่ออะ ใช คือพนันออนไลน์เนี่ย เขาบอกว่าเป็นภัยรูปแบบใหม่เพราะอะไร เมื่อก่อนเล่นพนันต้องเข้าบ่อน ต้องเอาตัวไปใช่ไหมเดี๋ยวนี้อยู่บ้านเล่นได้ไง มันสะดวกไงเออ ครับ อาอาใช่ เออ ใช่ใช่เออ
ใช่ ค่ะ แล้วเนี่ยพอเป็นแบบนี้โดนตำรวจรวบตัวได้แล้ว นี่ ครับ
คุณผู้ชมลองดูนะการให้สัมภาษณ์รอบนี้จะต่างจากแบบ คนที่เป็นผู้ต้องหาคนอื่นเลย
เพราะครูเขามีความสามารถด้านกรอนใช่ป่ะ ลองฟังค่ะ เออ
ก่อนจะทำสิ่งใดขอให้คิด
อย่าพลาดผิดจนชีวิตคิดถลำ
ทำสิ่งใด ประกอบด้วยเวรกรรม
และเน้นย้ำทำกรรมดีอย่างที่เป็น
หากพลาดผิดผิดไปแล้วมิแคล้วโทษ
จากเป็นโจทก์จะจำเลยจากเป็นโจทก์ตกจำเลย

ขอโอกาสที่มีได้แก้กรรม
จะกระทำแต่สิ่งดีเพื่อสังคม
คืออันนี้น้ำแข็ง
ครูฟู้เขาแต่งเอาไว้แล้วก็อ่านให้นักข่าวได้ฟัง

ทำสิ่งใด ประกอบ ด้วยเวร กรรม ก็เขามีความ สามารถด้านกลอนอยู่แล้วใช่ ด้นสดเลยเหรอ เฮ้ยโอ

เป็นครูภาษาไทยแล้วพวกฉันทะลักษณ์ต่าง

อะไรนะ สดับ รับรอง ส่งมิแคล้วโทษ รองส่ง

จะลองไหม ข้อมูลยังได้อยู่สดับรับรองส่งถูกต้อง ข้อข้อมูลยังได้ไหม
นี่ค่ะ แต่ เห็นไหมว่า ขอ โอกาส ที่มี

แต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเจอกับตัวเองอะครูฟู่บอกนะว่าหลังจากนี้จะกลับตัวกลับใจคุณผู้ชม แล้วเรื่องนี้เนี่ยทางด้านทางตำรวจเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็บอกเลยบอกว่าไปดูเรื่องเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรมของครูฟู่ก็อย่างที่บอกแหละต้นเหตุมาจากพนันออนไลน์ ครับ
เดี๋ยวไปตรวจสอบข้อมูลนะต้องไปดูแหละว่าครูฟู้เนี่ยไปเล่นพนันเว็บไซต์ไหน
ต้องขยายผลขยายผลต่อไปด้วยว่าเอ๊ะมีการเล่นพนันใช่ไหม
จะไปทลายเว็บพนันนั้นได้ยังไงด้วยแล้วดูข้อมูลต่าง
อันนี้เป็นข้อมูลที่เหยื่อนะเหยื่อเอามาเปิดเผยหมดเลย
เอาบัตรข้าราชการมาให้ดูเนี่ยโดนกระทำแบบนี้โดนอะไรบ้างแต่ละคนนะคะ
อืม เดี๋ยววันนี้รอดูพี่เบิร์ตแต่งกรอนซะหน่อยไหม
อะไรนะ ลงเฟซบุ๊คโครงสี่หยาบคาย
สักวาหน้าร้อน นอนหลับดี นอนอะไร
จะเอาต่อไหมล่ะ เออ ไม่ต้องแล้วกลัวเหลือเกิน